เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะฮะครอบครัวของคุณย่าเวียนนะครับจากจังหวัดพิจิตรจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันพิชิตโจทย์คำถามสี่ข้อให้ได้นะครับจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อ

ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ

ล้านบาท
เตรียมตัวกันมามากน้อยแค่ไหนครับ

เฉย

แต่พวกเราเอาใจช่วยนะครับย่าครับนะครับ

ขอเชิญย่าเวียนมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ย่าจ๋ารู้สึกยัง ไงบ้างที่มายืนอยู่ตรงนี้ จ๋า สบายใจดีเย็นชับเลย
เย็นฉ่ำเลย เย็นฉ่ำเลยดีกว่าอยู่บ้านแดดร้อนจัง
พร้อมไหมพร้อมถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมด

เรื่องที่หนึ่งจังหวัดพิจิตร เรื่องที่สองฟุตบอล
เรื่องที่สาม เขาสมอแคลง เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าผ่าไม้ไผ่

มั่นใจตัดทุกวัน

ถนัดอะไรได้หมดเลยนี่คือเครื่องมือ
ที่เวลาย่าใช้ตัดไม้ไผ่เหรอครับ นะครับ

แล้วก็พอผ่าเสร็จแล้วในเวลาที่เรากำหนดนะย่านะ
ย่าต้องวิ่งไปตีละครั้ง
ย่าต้องการผู้ช่วยไหม

อยากได้ปู่และอยากได้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ขอเชิญคุณปู่พังมาเป็นกำลังใจคุณย่าด้วยครับ
เป็นผู้ช่วยด้วยนะ
โอ้โหถ้ามากอดกำลังเขาดีแค่นี้ก็ไม่คารณามือหรอกนะ

ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฟังโจทย์และกติกาให้ดีนะครับ อ่า
สำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
ผ่าไม้ไผ่ ลำละสองซีก
จำนวนหกลำ

เอาประจำที่กันเลยครับเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณ
เอาใหญ่เนอะสะใจดี
เดี๋ยวแล้วเริ่มโมโหยังเนี่ย

ยังนะปู่เป็นคนส่งไม้นะ
ถ้าผมบอกเริ่มเริ่มเลยนะย่านะ

เดี๋ยวเอาคำนี้

บิดมือเออมันต้องอย่างนี้ใกล้ๆกันหน่อย
ง

สามแล้วปูระวังมือด้วยนะครับ
เออไปแล้วปูระวังมือ
ส่งพร้อมเลยนะครับ
เอา
เออไปแล้ว
เร็ว
ย่าไปตีละครั้ง
เก้าเก้าเก้าเก้าเก้า

นี่ไม่ได้เป็นแค่ขวัญใจของคุณปู่นะ
เป็นขวัญใจของน้องที่อยู่ในนี้
ออกกำลัง

มีปู่ยิ่งทำสำเร็จใหญ่เลย

ขอให้ภารกิจนี้สำเร็จนะครับ

ย่าจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วย่าจะเลือกเรื่องไหนให้ปู่พังขึ้นมาตอบครับ

เราอยู่บ้านกันไม่ได้ไปไหนไง

ขอเชิญปู่พังมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ปกตินี่ปู่นอนชั้นล่างหรือชั้นบนครับ

ที่บ้านเนี่ยบันไดเป็นยังไงอะ

ฟังให้ดีนะสมาธิดีนะ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
บันไดไม้ที่บ้าน
มีทั้งหมดกี่ขั้น
ตัวเลือกที่หนึ่งแปดขั้น
ตัวเลือกที่สองเก้าขั้น
ตัวเลือกที่สามสิบขั้น
และตัวเลือกที่สี่สิบเอ็ดขั้นครับ

เอาแต่ที่เป็นขั้นบันได
ขั้นครับ ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับปู่นะ

ปู่จะเลือกให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องเมย์แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้คุณเมย์มาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนั่นก็คือเรื่องจังหวัดพิจิตร
เรื่องฟุตบอลและเรื่องเขาสมอแคลง

ขอเชิญคุณเมย์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พิจิตรมีของดีอะไรบ้างครับ

บึงสีไฟพูดถึงบึงสีไฟเคยไปไหมครับ

ถ้าเคยไปเนี่ยเมย์จะต้องสังเกตเห็นรูปปั้นพญาชาลวันขนาดใหญ่แน่

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รูปปั้นจราเข้ชาลวันที่เป็นสัญลักษณ์ของบึงสีไฟ
มีตาสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีขาวแดง
ตัวเลือกที่สองสีเหลืองน้ำตาล
ตัวเลือกที่สามสีขาวน้ำตาล
ตัวเลือกที่สี่สีเหลืองดำ
ก็ไม่ไม่ค่อยได้สังเกตนะคะ

ตัวเลือกที่สามค่ะสีขาวน้ำตาล
ตัวเลือกที่สามสีขาวน้ำตาลครับ

เมย์จะเลือกเรื่องไหนให้กับคุณพ่อได้ขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือนั่นก็คือเรื่องฟุตบอล
และเรื่องเขาสมอแคลง ฟุตบอลค่ะ
ทำไมเลือกเรื่องฟุตบอลให้กับคุณพ่อ
พ่อชอบดูแล้วชอบอ่านหนังสือพิมพ์อะค่ะ

ขอเชิญพี่ทวีมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พี่ครับทีมที่พี่ชอบมากที่สุดคือทีมอะไรครับ

ชอบมาก และชอบนักเตะคนไหนที่สุดครับ

ดีนะพี่ทวีเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลือกที่หนึ่งสองครั้งตัวเลือกที่สองสามครั้งตัวเลือกที่สามสี่ครั้งตัวเลือกที่สี่ห้าครั้ง
เรื่องฟุตบอลนี่น่าตอบได้ว่าชอบมาเป็นสิบสิบปีแล้วครับ
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วพี่ทวีเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งสองครั้งครับ
พวกเราเอาใจช่วยนะครับครอบครัวที่น่ารัก
คุณผู้ชมก็เหมือนกันนะครับตอนนี้ต้องเอาใจช่วยและเป็นกำลังใจให้กับคุณย่าเวียนนะครับ
จะสามารถพิชิตโจทย์คำถามสี่ข้อคว้าทุนไปต่อลมหายใจสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
คุณย่ารู้สึกยังไงบ้างครับในใจ

ดีใจนะตื่นเต้นไหม

ไม่รู้เลย

ถ้าอย่างนั้นแล้วก็นะครับผมจะไม่ปล่อยให้วัยรุ่นอย่างคุณย่าต้องรอนานนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องบ้านของเราครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
บันไดไม้ที่บ้านมีทั้งหมดกี่ขั้น
ตัวที่สองเก้าขั้นครับ
ปู่พังเลือกตอบตัวเลือกที่สอง เก้าขั้น

ถูกครับ
บันไดเนี่ยจริงแล้วเนี่ยนะครับเราไม่นับฐานปูน
เรานับที่เป็นขั้นพอก้าวขึ้นไปขั้นแรกเรานับว่าเป็นขั้นที่หนึ่งนะครับ

เป็นพื้นบ้านเราก็ไม่ได้นับเป็นขั้นบันได

ทำได้นะครับหนึ่งข้อแล้วนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งข้อ ห้าพันบาท
ฟังเฉลยข้อต่อไปเลยดีกว่านะครับ
ต้องไม่ผิดเลยนะเราถึงจะได้ลุ้นเงินล้านกลับบ้าน
ลุ้นกันนะครับคุณผู้ชมด้วยนะเอาใจช่วยกันนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องฟุตบอลครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

พี่ทวีเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งสองครั้ง

จะได้ลุ้นเงินแสนและเงินล้านกันด้วย
ถูกครับ

คว้าแชมป์ลีกสูงสุดกับสโมสร

จำนวนสองครั้งก็คือในฤดูกาล

เอ้าถ้างั้นไม่เฉลยข้อต่อไปแล้วนะ

ปู่ ย่า เฉลย แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว

สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
จำนวนหกลำภายในเวลาสามนาที
ย่าเวียนทำได้หรือไม่ได้ครับ
และถ้าข้อนี้ได้หนึ่งแสนนะเราได้ไปลุ้นเงินล้านกันด้วย
ได้หรือไม่ได้

ถึงถึงป้องถึงอะถึงถึงป้องป้องถึงถึงถึงป้องถึง
ย่าใช้เวลาไปทั้งหมดนะครับ

บอกแล้วว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้บนเวทีเกมต่อชีวิตของเรานะครับ
ทำไปได้แล้วสามข้อหนึ่งแสนบาท
เอาแล้ว ลุ้นกันต่อดีกว่าเหลืออีกข้อนึงนะฮะ
ข้อนี้ถ้าเผื่อว่าทำได้

นั่นหมายความว่าครอบครัวของย่าเวียนได้รับเงินล้านกลับบ้านแน่นอน
นะครับมาลุ้นไปพร้อมกันครับคุณผู้ชมครับ
จากเรื่องสุดท้ายที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้นั่นก็คือเรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
รูปปั้นจราเข้ชาลวันที่เป็นสัญลักษณ์ของบึงสีไฟมีตาสีอะไร
ตัวเลือกที่สามค่ะสีขาวน้ำตาล
น้องเมย์เลือกตัวเลือกที่สามสีขาวน้ำตาล
ซึ่งเป็นคำตอบที่

ที่ถูกต้องเลยนะครับคือสี เหลืองดำ
อ๋อเหลืองดำ อ้าว
ถือว่าวันนี้นะครับเป็นโชคของครอบครัวของย่าเวียนจริงนะครับ

ข้อไม่น้อยเลยครับ
ได้เงินไปย่าคิดว่าจะนำเงินนี้ไปต่อลมหายใจไปต่อชีวิต

ลูกชายน้องแมนด้วย
น้องแมนด้วย นะครับ

เอาอย่างนี้ดีกว่าย่ามาเนี่ยย่าคือผู้หญิงต้นแบบจริงนะ
อย่างที่บอกครับว่าเป็นเมียเป็นแม่แล้วเป็นทั้งคุณย่า

ย่าย่าอยากให้กำลังใจอีกหลายคนที่กำลังท้อแท้ชีวิต
อยากให้เขาลุกขึ้นสู้อย่างไรบ้าง
ย่าบอกกับเขาสิครับคนทางบ้าน
ไม่ต้องยอมแพ้สู้เขาไว้
ผมว่าวัยไม่ใช่อุปสรรคที่จะทำให้เราหยุดสู้นะครับ
คือกำลังภายในที่ทำให้เราเนี่ยสู้ไม่มีวันถอยต่างหาก

ผมขอฝากครอบครัวของย่าเวียนไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมที่ดูรายการเกมต่อชีวิตไว้อีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีของครอบครัวย่านะครับ
เพราะว่าช่วยกันต่อลมหายใจต่อชีวิตให้กับผู้หญิงและผู้ชายสองท่านนี้นะครับ
เขาก็จะมีกำลังและอยู่เป็นร่มโพร่มใสให้กับครอบครัวได้
ครองขอบพระคุณมากนะครับที่มาร่วมรายการในวันนี้
และที่ขาดซะไม่ได้เลยนะครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิต
พบกับผมและโจทย์สี่ข้อ

ไปต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ไปต่อลมหายใจให้กับคนที่คุณรัก

วันนี้ผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ

จริงเมื่อยไหมเวลาตัดไม้อย่างนี้

พอผ่าเสร็จแล้วตีละครั้งดังแล้วปั๊บนะฮะ
มีการเต้นฉลองเลย
คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นนะฮะบองบองบองบอง